คุณคิดว่าคุณร้องได้คนเดียวเหรอคะแบบนี้

ไหนบอกที่โรงเรียนไม่มีใครร้องเพี้ยนไงฮะ
น้องเพลงและคุณโอ ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะครับแน่นอนที่สุดนะครับได้ยินเสียงเพลงไตเติ้ล
แบบนี้มีรายการเดียวเท่านั้นทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน บนเวทีแห่งนี้ครับเราก็จะมีการประชันในเรื่องของความแม่นยำในเรื่องของเนื้อเพลง
ผ่านบทเพลงลูกทุ่งจะมีนักสู้ชิงล้านขึ้นมาสองท่านด้วยกัน
ชิงเงินล้านบนเวทีของเราส่วนผู้ที่พลาดพลั้งกลับบ้านก่อนนะครับ
ก็จะมีเงินทุนปลอบใจจากทางรายการของเราแต่ถ้าดีที่สุดเลยนะครับ
อย่าร้องผิดเลยครับครบสิบเพลงถึงยกที่สิบทั้งคู่เมื่อไหร่
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้าน
นี่คือศึกยกที่หนึ่งของนักสู้สองสมัยจากมุมแดง
คุณโอพยาบาลสาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
พบกับผู้ท้าชิงน้องเพลงจากมุมน้ำเงินเด็กหญิงชาวมอนจากอำเภอสังขระบุรี
ผู้มีมานะและกระตันอยู่นักสู้ทั้งสองคนจะจับมือกันสู้ไปถึงยกที่สิบได้หรือไม่
ไปเอาใจช่วยทั้งสองคนกันเลยครับ

ก้าวเดินผ่านเวทีตรงนี้มากี่ครั้งแล้วจำได้ไหมฮะ
อยู่กับเรานานมากจนเหมือนญาติสนิทกันแล้ว
อยู่นานยิ่งดีค่ะ ยิ่งอยู่นานยิ่งเงินเยอะค่ะ ครับ
นี่ใช่แล้วนะฮะ ในวันนี้ของเรานะอบอุ่นมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ากำลังใจมาด้วย
อย่างฝั่งของคุณโอนะคะกำลังใจแบบอบอุ่นถึงมาคนเดียวแต่อบอุ่นจนรู้สึกอบอ้าวเลยนะคะคุณสามี

ยังคงนั่งยิ้มหวานเป็นกำลังใจให้ภรรยาอยู่ตลอดเวลา
ทางฝั่งน้องเพลงวันนี้มากับครอบครัวเหมือนเดิมนะคะมีคุณแม่มาด้วยคุณแม่ปินปินนะคะแล้วก็น้องสาวฝาแฝดนะคะทิวากับธิดาแล้วก็คุณครูนะคะยังอยู่เหมือนเดิมคุณครูนับแล้วก็คุณครูปลื้มนะคะสวัสดีนะคะ
คุณครูนี่ก็คือมาเองเลยมาขอดูแลนักเรียนของตัวเอง

ในรอบนี้นะครับก็จะให้คุณโอเป็นผู้ร้องเพราะว่าน้องเพลงนะครับร้องไปแล้วในครั้งที่แล้วครับ
โอ พยาบาลสาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
นักสู้ของเราในวันนี้

และออกเรือนจำเป็นประจำทุกวันเพราะเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ปฏิบัติหน้าที่สถานพยาบาลเรือนจำกลางจังหวัดระยอง ในอดีตค่ะ
หนูเคยมีแฟนอยู่คนนึงจะแต่งงานกันค่ะได้ไปซื้อรถค่ะ
หนึ่งคันโดยที่หนูเป็นคนกู้คนเดียวแล้วก็ได้ไปซื้อบ้าน
บ้านหลังนี้คือหนูจะเป็นผู้กู้หลักและเขาเป็นผู้กู้รอง
แต่งมาได้สองเดือนค่ะวันนั้นแฟนเขาไปคุยเรื่องงาน
เกิดอุบัติเหตุก็คือรถคว่ำอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านที่หมู่บ้านที่หนูซื้อ
แล้วเขาขับรถชนเสาของกรมโยธาแล้วพลิกคว่ำลงในคลอง
มีจดหมายเข้ามาค่ะจากทางธนาคารเรื่องรถกับเรื่องบ้าน
รถเนี่ยค่ะก็คือทำประกันชั้นหนึ่งไว้อยู่แล้ว
ในกรณีที่เสียชีวิตไม่ต้องผ่อนต่อแต่พอในความเป็นจริง
ทางนิติวิทยาศาสตร์แจ้งว่ามีแอลกอฮอล์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ประกันจะไม่จ่ายค่ะ นอกจากจะมีหนี้สินเรื่องรถที่ต้องชำระประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทแล้วหนี้สินเรื่องบ้านก็ตาม
กับรวมบ้านตอนนี้ก็ประมาณหกล้านกว่าค่ะรู้สึกชีวิตไม่รู้ว่าจะสู้ได้ขนาดไหนอะค่ะ มาเอาใจช่วยโอพยาบาลสาว
ที่พร้อมจะชดใช้หนี้สินในอดีตและก้าวไปข้างหน้ากับบทเพลง
ที่เธอตั้งใจเตรียมตัวมาร้องเพื่อสู้บนเวทีแห่งนี้
คุณโอนะฮะเห็นทีมงานกระซิบบอกเราว่า
แต่ก่อนนี้ทางบ้านเนี่ยไม่เคยมีใครได้ยินเสียงเพลงจากคุณโอเลย
ไม่เคยค่ะเพราะว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้เป็นคนขี้อาย
แล้วก็ไม่กล้าร้องให้พ่อกับแม่ฟัง แล้วตอนนี้เวลามาร้องต่อหน้าคนเยอะๆอย่างนี้
คุณโอไม่อายเหรอคะ อ่าถามว่าอายไหมก็อายค่ะ
แต่ว่าเรามีความประสงค์ในการที่ว่าอยากจะปลดหนี้ ค่ะแล้วก็คือ
ก็เลยความรู้สึกที่อายค่ะมันลดลดลงเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เริ่มร้องเพลงจริงที่เริ่มจริงนะคะก็ปีที่แล้วค่ะ
แล้วเห็นรายการนี้ก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องฝึกร้องให้ได้หลายแนว
เพื่อมาที่นี่โดยเฉพาะ นี่ ที่คุณโอร้องได้ทั้งหมด ใช่ค่ะ อ๋อเรียก ว่า
นี่คือเพื่อเราเหรอคะเพื่อรายการนี้ โอ้ยเก่งจัง ถูกต้องค่ะ
เรียกว่า แรงบันดาลใจในการที่จะทำงานหาเงินเนี่ย
มันมากกว่าความอายที่จะร้องเพลงไปแล้ว ค่ะเริ่มฝึกแนวไหนก่อนคะ
แนวเพลงเป็นสตริงก่อนค่ะ งั้นวันนี้โชว์เพลง
ที่ชอบพี่ดาเอ็นโดฟินค่ะวันนี้จะร้องอะไรให้เราฟังเพลงอะไรฮะ

ดึกดื่นคืนนี้ ก็เธออยู่แห่งหนไหน อีกกี่คืนไม่รู้
ที่ยังคงต้องฝัน เฝ้ารอไปอย่างนี้
ฝากฟ้าสวรรค์กระซิบถ้อยคำรำพัน
ให้ใครคนนั้นไม่ลืมไม่เลือนเรื่องราว
คนนี้แม้ราตรีโรย ล่วงลับลาชีวี
แต่รักที่มีไม่เคยจะเลือนลางไป นี่เป็น แนวเพลงแล้วก็ศิลปินเพลงคนแรกๆ ที่คุณโอฝึกแต่ว่ารายการของเราร้องได้ให้ ใช่ค่ะ
ล้านนะครับเราใช้เพลงลูกทุ่งก็เลยฝึกเพลงลูกทุ่ง ใช่ค่ะ ฟังแล้วเป็นไงคะคุณแจ็ค เพราะครับเพราะมากเลยครับ คุณแจ็คร้องเพลงบ้างไหมครับ ร้องอยู่บ้างครับ พี่เขาจะร้องสไตล์หมอลำ
บ่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก
เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาฮักคือเจ้า
อ้ายเคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา
อกหักจากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้า เจอ

คุณครูมาด้วย

เอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เจอสาวส่ำน้อย เป็กกี้
ขากะยาวหุ่นก็ดีดี
โอเป็กกี้ศรีธัญญา
ผมร้องอยู่หลังโรงเรียนคนเดียว ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูค่ะน่ารักมากเลยครูน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยครับทั้งสองท่านนะครับ

ทีนี้ก็มาถึงการแข่งขันกันนะครับน้องเพลงเขาร้องไปแล้ว
วันนี้ก็เป็นของคุณโอบ้างยกที่หนึ่งครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรยกที่หนึ่งของคุณโอมาครับ
อีสานอีกแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ น่าจะเป็นเพลงของศิลปินคนโปรดของน้องเพลงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ของพี่ตายอรไทยใช่ค่ะ ใช่ไหม คุณตาย
ชื่อเพลงว่าอะไรคะคุณโอ สั่งได้สั่งแล้วค่ะ
แล้วยังไงครับสำหรับคุณโอแล้วมีปัญหาไหมฮะ

ตัวช่วยล่ะครับอย่ามองข้ามเข้าไปนะครับมีไว้เพื่อช่วยจริงนะครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณโอและน้องเพลงนะครับ
ในยกที่หนึ่งนี้คุณโอครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ยังไม่ได้เคยใช้ตัวช่วยมาก่อนเลย ผ่านมาสามคนนะฮะชิงมาแล้วสองคนนี่เป็นคนที่
ยังไม่มีใครใช้ตัวช่วยเลยค่ะนะครับเอาละครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
ก็ฮู้ว่าอ้ายทิ้งไป ก็ฮู้ว่าอ้ายอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้
ก็ฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ
เทื่อใดเทื่อนั้น
ตัวใจว่าให้เศร้า ฮัก
ตั้งใจว่าสิซังคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้ว
บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก
ก็อ้ายมาหลอกมาตั๋ว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้ว
แต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
เพลง
ก็รู้ว่าบ่ได้หยัง
ที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
จั่งสิลืมอ้ายได้สักที
เทื่อใดเทื่อนั้น
ตัวใจว่าให้เศร้า ฮัก
ตั้งใจว่าสิซังคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้ว
บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก
ก็ให้มาหลอกมาตัว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้ว
แต่สั่งบ่ได้อีหลี
แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
ยใจนี่น้อ
สั่งได้สั่งแล้ว
บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก
ก็อ้ายมาหลอกมาตั๋ว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้ว
แต่สั่งบ่ได้อีหลี
แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ
เลยสั่งบ่ได้
แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ

งบ่ได้
ออกมากดี

ทั้งคุณโอและน้องเพลงน้องเพลงครับ

เคยทำอะไรที่มันตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนไหม?

ขอให้โชคดีทั้งสองท่านนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเพลงและคุณโอร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ต้องการเงินทุนทั้งหมดประมาณสองแสนค่ะ

แล้วก็ใช้เรื่องของดอกที่เป็นทั้งรถแล้วก็ทั้งบ้าน

เพื่อเอาไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ดูแลแม่แล้วก็น้องๆค่ะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องเพลงและคุณโอ ร้อง
ได้ครับ

หรือเด็กหญิงมิซาซอนมักคุเทศน้อย

สะพานมอนแห่งนี้คือบ้านหลังที่สองของเธอ
ครอบครัวของหนูมีทั้งหมดหกคนค่ะ
แม่ทำอาชีพทำไม้กวาดดอกย่าขายค่ะ
แม่ก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากค่ะ
สงสารค่ะที่แม่เลี้ยงลูกคนเดียวห้าคน
เมื่อตอนต้นเดือนมีนาคมนะคะ
แม่ก็เกิดอาการป่วยขึ้นมาค่ะ
เป็นแผลที่มือที่ขาแล้วก็เดินไม่ได้ค่ะ
มันลอบออกมาผิวหนังนี่คือแบบลอบออกมาหมดเลยค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนแม่จะไม่อยู่แล้วเหมือนแม่จะไปเลยค่ะ
จากครอบครัวพวกหนูก็ลำบากอยู่แล้ว
มันก็ทำให้ยิ่งลำบากมากขึ้นด้วยค่ะ
ตอนนั้นแม่ก็เลยต้องไปนอนโรงพยาบาล

ส่วนพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กก็ไปบวชให้แม่เลยค่ะ
เพื่อที่จะทำบุญให้แม่ค่ะ

ตอนนี้ก็เหมือนครอบครัวกระจัดกระจายกัน

ก็คิดถึงค่ะอยากให้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า
จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
แต่ว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่คุณแม่ไม่สบาย

น้ำเหลืองเสียเนี่ยอาการที่คุณแม่เป็นเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้างน้องเพลง
ก็มันจะแขนนี่มือนี่จะลอบออกมาเนื้อหนังจะลอบออกมา
จะเป็นทั้งขาและทั้งมือตอนนั้นแม่ก็ทำอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ
กินข้าวเองก็ไม่ได้อาบน้ำก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ค่ะ

แม่เจ็บมากค่ะตอนนั้นนี่หนูรู้สึกว่าเหมือนแม่จะไม่อยู่กับพวกหนูหรอกค่ะ
แล้วหนูก็รู้สึกเสียใจมากค่ะ

ก็มีคนที่พวกหนูเช่าบ้านอยู่ค่ะเขาชื่อป้าใหญ่ค่ะ
เขาก็ช่วยเหลือเขาเห็นว่าแม่ไม่สบายเขาก็เลยขับรถสองล้อนี่แหละค่ะ

ใช่ค่ะ ไปโรงพยาบาลคริสเตียนค่ะ เป็นโรงพยาบาลฝรั่งค่ะ

จากนั้นแม่ก็ไปนอนโรงพยาบาลหมอก็รักษาให้หายค่ะ

และตอนที่คุณแม่ล้มป่วยตอนนั้นอยู่บ้านกันกี่คนพี่ชายอยู่ด้วยไหม
ตอนนั้นตอนที่แม่ล้มป่วยพี่ชายน้องชายอยู่ครบทุกคนค่ะ

แต่เมื่อแม่ล้มป่วยทีนี้พวกหนูก็ไปทำงานไม่ได้ต้องช่วยเหลือแม่ใช่ไหมคะ
ทีนี้พี่ชายกับน้องชายสองคนก็เลยไปออกบวชค่ะเพื่อที่จะได้ลดค่าใช้จ่ายในบ้าน
วันนี้พี่ชายที่บวชดูอยู่อยากจะบอกอะไรพี่ชายบ้าง
อยากจะบอกว่าคิดถึงพี่นะ ถ้าเกิดว่า กลับมาเมื่อไหร่ มาหาพวกหนูได้นะพวกหนูรอที่บ้านเดิมเสมอค่ะ
ไม่เจอพี่ชายนานแค่ไหนแล้วคะ ก็ประมาณ
จริงแล้วครอบครัวเราก็คืออยู่กันพร้อมหน้า
แต่ด้วยวิกฤตทางการเงินตอนที่คุณแม่ล้มป่วย

ก็จำเป็นที่จะต้องแยกย้ายกันไป ค่ะ

หนูก็ไม่สบายมากค่ะ
เพราะว่าหนูคิดในใจหนูว่าหนูก็ไม่อยู่แล้ว
หนูก็เสียใจมาก

ณตอนนี้คุณแม่จากเคยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในบ้าน

ปัจจุบันคนที่หาตังค์ได้ก็คือน้องเพลง

ที่ต้องช่วยกันประคับประคองครอบครัว
คุณครูค่ะอย่างครอบครัวของของน้องเพลงเนี่ย

คุณครูดูแล้วเราต้องยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นในช่วงที่คุณแม่น้องอะค่ะ

จะเป็นช่วงที่เปิดเรียนใหม่พอดี
ช่วงนั้นคือน้องก็จะยังปรับตัวไม่ได้
เพราะว่าน้องยังรู้สึกว่ากังวลที่ว่าต้องกลับไปดูแลแม่
น้องก็จะต้องขออนุญาตคุณครูที่ปรึกษาค่ะ

หนูขออนุญาตกลับไปป้อนข้าวแม่ที่บ้านก่อน
แล้วเดี๋ยวหนูจะรีบกลับมาให้ทันเรียนคาบแรกตอนบ่าย
อย่างนี้ค่ะน้องจะทำแบบนี้เป็นประจำประมาณเดือนสองเดือนค่ะ
ก็ครอบครัวน้องก็ลำบากค่ะ
ลำบากตั้งแต่คือคุณครูเนี่ยมีโอกาสได้เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่น้องเนี่ยอยู่มหนึ่ง

เพราะว่าเป๊กรู้สึกว่าในโลกยุคนี้ค่ะ

เป๊กว่าไม่ว่าลูกใครไม่ว่าชนชาติใด
ก็ควรได้รับโอกาสที่ดีที่จะมีคุณครูที่ดีค่ะ

เราก็เลย ต้องกลับมาป้อนข้าวคุณแม่

แล้วก็บ่ายก็กลับไปเรียนหนังสือต่อ

กิโลก็เดินได้สบายเนอะ
ครอบครัวพร้อมจะเริ่มเกมในยกที่สองหรือยังคะ

รอบนี้สองหมื่นบาทอย่างที่อยากได้เลย

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรยกที่สองของน้องเพลง

วันนี้เพลงนี้ตรงนะฮะ

เพื่อคุณแม่เพื่อครอบครัวเราต้องสู้

แผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของน้องเพลงและพี่โอนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ
งั้นก็ขอให้โชคดีนะครับเพลง

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลงมาครับ
ขอบคุณครับ
คำสั่งของแล้ว
ไปข้างฟ้า
เลิกงานกลับมา
อ่านทวนให้จำคำวอน
เรียนรู้สู้งาน
อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน
ก่อนไกลบ้านมา
สายตาแม่เงา เป็นเงาติดใจไม่หาย
ลูกแม่อยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา
สู้งานด้วยกายอ่อนใจเมื่อเจอปัญหา
หลายคราวอยากถอดใจลา แต่แววตาแม่คอยเตือนใจ
แพ้บ่ได้บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกข์ใดรังแก่
กี่แผลก็แพ้ บ่ได้ คนรักจากลา น้ำตาก็รินท่วมใจ
ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้อง

ยังมีทุกข์ใจเจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย
เขียนคำแม่สอนเป็นกรอนติดไว้ข้างฟ้า
ย้ำเตือนผ่านตาให้จำแม่ยังรอคอย
ทนสู้งาน เก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อย
จะนำรอยยิ้มไปกราบแม่
เขียนคำแม่สอนเป็นกรอนติดไว้ข้างฟ้า
ย้ำเตือนผ่านตาให้จำแม่ยังรอคอย
ทนสู้งานเก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อย
เมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไปกราบแม่

ถามคุณครูค่ะคุณครูคะฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ

เพราะว่ามันมีช่วงกลางรู้สึกว่ามันแบบว่าเอ๊ะนิดนึง
ใช่ครับเพราะว่าเขาเวลาเขา ร้องเพลงพวกเศร้าเกี่ยวกับครอบครัวเขา
เขาจะสะท้อนในใจเขาครับ

ไหมเวลาร้องเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ก็เศร้าอยู่นะคะ

งั้นเดี๋ยวให้ลงไปนั่งหายใจหายคอคุยกับคุณแม่คุยกับน้อง

สมเป็นแชมป์เก่าผู้จัดเจนเวที
แม้จะเจอเพลงอีสานหนักแบบนี้
แต่ก็เก็บรายละเอียดได้ทุกคำ
จับมือกับน้องเพลงผ่านยกที่หนึ่งไปได้ทั้งคู่
แต่ไม่ทันได้พักหายใจ
น้องเพลงก็ชิงร้องเปิดยกที่สองไปเป็นที่เรียบร้อย
ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณโอกันครับ
บาลสาวในเรือนจำผู้ต้องทำงานใช้หนี้จากอุบัติเหตุเพียงข้ามคืน
ของน้องรอดแล้วเหลือของคุณโอค่ะตอนนี้
ค่ะนะคะพร้อมเลยไหมคะคุณโอพร้อมเลยค่ะ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรยกที่สองของคุณโอมาเลยครับ
เพลงเร็วมาก
คุณโอคะเพลงนี้ไหวไหมคะ?

พอได้อีกแล้วนะคุณโอเก่าเหมือน

ไม่ได้นี่ต้องตัวช่วยแล้วนะคะคุณโอ
ที่สองนี้นะครับเหมือนเดิมเราก็มีตัวช่วยให้นะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการ

ในทีวีเขามีโฆษณาเรื่องใบชากับนอนตัวน้อย
ฉันดูแล้วหัวใจเลื่อนลอยเจ้านอนน้อยร้องขอไม่ช้า
ชีวิตเราดูช่างคลายมันเฝ้าคอยฝันให้เขามาเมตตา
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอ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
โจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ถ้ามีมนต์เหมือนในนิยายจะเสกให้เธอเสน่หา
ลุ่มหลงมอบหัวใจให้มาเฝ้าเรียกหาทุกวันรำไป
ชีวิตเราคล้ายโฆษณา นอนขอใบชาแต่ข้าขอใจ
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจ
เจ้านอนร้องชิเมเจ้าใด สื่อความหมายว่าขอไม่ช้า
ฉันขอยืมเอาคำนี้มา ส่งภาษาว่าขอใจขอใจ
รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มองแอบเขียนจองบนกระดานใจ

สื่อความหมายว่าขอใบชา
ฉันขอยืมเอาคำนี้มา
ส่งภาษาว่าขอใจขอใจ
ชิเมโจได้ชิเมโจได้
ชิเมเจ้าได้เอาหัวใจเธอมา
ชิเมโจได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอ
อดมากเลยนะฮะคาถาขอใจนะครับหลิวอาจารยา
แหมวันนี้เรียกว่าเต็มสูบกันจริงสำหรับสองท่านนี้ทั้งคุณโอแล้วก็น้องเพลงนะครับเชิญ

คุณโอพยาบาลสาวก็วาดลวดลายสะเดาเวทีเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าจะเพลินจนร้องพลาดไปบ้างหรือเปล่านะเนี่ย
มาฟังผลการตัดสินในยกที่สองช่วงหน้า

ได้ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจ
เอาละครับยกที่สองนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า

ร้องได้
ครับ

ล้าน

ให้ล้าน

สู้ชิงล้าน

ร้องได้แบบนี้ค่ะสะสมเงินทุนร่วมกันค่ะ

สองหมื่นเลยครับ

ทุนสะสม ห้าหมื่น บาทและก็ก้าว
ไปสู่ยกที่สามเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่น

มากเลยทั้งสองท่านนะครับ

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิง

ชาติแล้วทั้งสองวันครับ ค่ะหลังจาก

เลยค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่กับเกม

ค่ะอยากกินโรตีต้องบอกบังถ้ารักคุณ

สดีครับ ปิดรายการ
ด้วยรอยยิ้มของทั้งคู่ที่
ผ่านยกที่สองสามารถสะสม
เงินทุนกองกลาง สองหมื่น

ทั้งสองสาวกันต่อในครั้งหน้า
ยกที่สามจะมีเซอร์

กันครับ สุดยอดเลยค่ะน้อง
เพลงสองเพลงที่ผ่านมาเมื่อกี้เรา
ผ่านฉลุยเลยโดยไม่ใช้ตัวช่วยเลยรอบต่อ

เห็นบอกเคยลำบากกัน

กระดาษแล้วก็ให้เอาไปกินที่โรงเรียนค่ะ

ทิมอย่าเฉือดนิ่มๆอย่าทิ่ม
ให้เจ็บย้อนหลัง

กระดานไวท์บอร์ดค่ะ ถูได้ถูดี

แบบ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บ
เจ็บอย่างคนเป็นน้อย น้องเพลงและคุณโอ
นะครับ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน